แม่ไม่ปลื้มปลดกฤษณะตั้งเดชา

คือคดีความของคุณแตงโมมันมีหลากหลายมุมจริงนะ
อย่างเบรกที่แล้วเนี่ยเราว่ากันเรื่องของโยคีทั้งทั้งเบรกเลย เบรกนี้เนี่ย ครับ
ข่าวที่เราไม่ค่อยจะได้เห็นบ่อยนักนะฮะกับการที่ลูกความก็คือ
คุณแม่พนิดาเนี่ยนะ ตัดสินใจเปลี่ยน

เปลี่ยนทนายจากทนายกฤษณะมาเป็นทนายเดชากิติวิทยานันท์ครับ
เรื่องนี้เนี่ยคุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธินคุณแม่ของคุณตังโมยืนยันว่า
ไม่ได้ปลด ไม่ได้ปลดทนายกฤษณะ แต่แต่งตั้งทนายเดชามาว่าความแทนครับ
เพราะว่าทนายเดชาเนี่ยมีความสามารถและมีความพร้อม
โดยให้ทนายกฤษณะช่วยทนายเดชาอยู่ในออฟฟิศไม่ให้ออกมาสัมภาษณ์อีกครับ
ก็คือไม่ให้มาออกสื่อแล้ว
แล้วก็ถ้าจะต้องไปพูดคุยกับตำรวจอะไรก็จะเป็นทนายเดชานี่แหละ
แล้วคุณแม่บอกว่าเรื่องเล็กน้อยเนี่ยทนายกฤษณะจริงๆทำหน้าที่ได้ดีนะ
แต่พอเป็นเรื่องใหญ่เกี่ยวกับคดีครับ
เช่นการที่ต้องไปพูดคุยกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่
มักจะสื่อสารไม่ค่อยรู้เรื่อง
และทำให้ตำรวจเนี่ยไม่ค่อยพอใจด้วย
ส่วนเหตุผลที่เปลี่ยนจากทนายกฤษณะเป็นทนายเดชามาดูแลคดีนี้
คุณแม่บอกเหตุผลจริงก็ร่ายยาวเลยครับ
มีหลายข้อเลยฮะเช่น ทนายกฤษณะเนี่ยขัดคำสั่งแม่
ชอบไปออกรายการทั้งที่ไม่มีอะไรให้พูดแล้ว
ซึ่งก็เป็นเรื่องคดีแตงโมทั้งนั้นเลยไม่ควรจะนำไปเผยแพร่
แถมทนายกฤษณะยังวิจารณ์การทำงานของตำรวจด้วย
เพิ่งจะจบทนายเพิ่งได้ตัวทนายมาสองปี
ยังไม่แม่นข้อกฎหมาย แถมยังทำเกินหน้าที่
พยายามจะเข้าห้องผ่าศพชอบแย่งแม่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน โอ้ เนี่ย นี่ประเด็นคือแย่งแม่พูด แม่ไม่ปลื้มเพราะว่าแย่งแม่พูด ครับ คือในมุมของทนายความปกติแล้วจะไม่ค่อยให้ลูกความพูดอยู่แล้ว

นั้นไม่ออกมาให้สัมภาษณ์ใดๆอีกแล้วไม่ออกทีวีขัดคำสั่งคุณแม่บอกไม่ให้ไปออกรายการสัมภาษณ์มันไม่มีอะไรให้พูดแล้ว

คุณแม่พนิดาซะเลย คุณแม่ ก็ชี้แจงมาแบบนี้นะครับโอ้โหแต่เมื่อสักครู่เนี่ยจะเห็นภาพด้านขวาของจอทนายกฤษณะยังช่วยพยุงคุณแม่อยู่เลยนะ เออ ครับ อ่า ใช่ อืม ใช่ ไม่ได้ปลดแต่เปลี่ยน ให้ ทนายเดชาทำคดีนี้คนเดียวแต่ทนาย อืม ใช่

ตอนนี้เนี่ยทนายเดชาเองก็เป็นทนายความของคุณแม่อย่างเป็นทางการแล้วตามที่คุณแม่ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านโทรศัพท์เมื่อสักครู่นะครับซึ่งบอกกับทีมข่าวว่าเรื่องการสั่งพักงานหรือว่าการสั่งเปลี่ยนตัวทนายกฤษณะเนี่ยเป็นเรื่อง

คุณแม่โกรธเพราะเริ่มทำให้คดีปั่นป่วน แม้ส่วนตัวทนายเดชามองว่ามันก็เป็นสีสันเหมือนกันนะเรื่องของคดีความแต่เรื่องนี้ อืม
ที่นักข่าวไปอะก็ขอคุณแม่ก่อนนะว่าคุณแม่จะให้อนุญาตหรือเปล่านะที่สำคัญต้องรู้ใจคุณแม่ด้วยว่าคุณแม่ชอบอะไรไม่ชอบอะไร นะฮะทนายเดชายืนยันผมไม่ได้มีปัญหาหรือว่าไปขัดแย้งอะไรกับทนายกฤษณะเลยกฤษณะเองยังคงเป็นน้องคนหนึ่งที่นิสัยดีเรียบร้อยแต่หลังจากนี้ก็จะให้ร่วมค่ะ ทำคดีน้องแตงโมนะฮะเพียงแต่ว่างดให้ทนายกฤษณะออกรายการและสัมภาษณ์แต่ว่าทำเอกสารอยู่ที่ออฟฟิศ

ที่เกิดขึ้นณวันนี้เนี่ยไม่ได้เกินความคาดหมายของดิฉันเลยนะคะเพราะว่าวันที่ทั้งคู่เนี่ยก็คือทนายเดชากับทนายกฤษณะเนี่ยไปออกรายการของพี่หนุ่มเนี่ยดิฉันเห็นเหลี่ยมมวยแล้ว
แต่ว่าฐานายท่านใหม่ที่แจ่งตั้งมาก็พูดกับสื่อบ่อยเหมือนกันนะ

คือผมเพิ่งมาเป็นทนายความเพิ่งได้ตัวว่าความ
สองปีก็จริงแต่ที่ผ่านมาเนี่ยผมทำคดีอาญา
ทั่วไปเช่นฟันแทงไม่เคยทำคดีซับซ้อน
แบบคดีน้องแตงโมซึ่งเป็นคดีใหญ่มีรายละเอียดเยอะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกอาจจะทำให้ผิดพลาดไปบ้าง
แล้วเรื่องของการไปออกรายการเนี่ยอันนี้ผมก็ขออนุญาตคุณแม่แล้ว
คืออย่างนี้ไอ้ประเด็นไปออกรายการเนี่ยคุณกฤษณะเนี่ยไปขออนุญาตคุณแม่หนึ่งรายการ
แต่เจ้าตัวลืมไปว่าจริงแล้วรับปากไปสองรายการ
ซึ่งมันซ้อนกันแต่ไปขอรายการเดียว
คุณแม่ก็อนุญาตรายการเดียวแต่ตัวเองไปออกทั้งสองรายการ
ก็กลายเป็นว่าอีกรายการหนึ่งไม่ได้ขออนุญาตแม่ไปโดยปริยาย
นะคะสุดท้ายแล้วเจ้าตัวบอกว่าขอโทษขอโทษคุณแม่จริงค่ะ
เอาพูดตรงเลยนะครับตั้งแต่ผมทำคดีมา
นี่คือครั้งแรกของผมแต่มันเป็นโอกาสดีที่ผมได้ศึกษา
แล้วผมก็ได้นำไปปรับใช้นี่คือครั้งแรกที่ผม
เอาง่ายประสานเอกสารผมจะไปยื่นยังไงอะไรยังไง ในในใน
ในการเรียนกฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้สอนแต่เขาสอนแค่หลักการ
แต่วิธีปฏิบัติจริงเนี่ยนี่ยอมรับว่าได้ปฏิบัติครั้งแรกนะครับ
นี่คือความใหม่จริงๆแต่ในชั้นศาลเนี่ย
ถ้าใครมีโอกาสก็ลองไปนั่งฟังผมว่าความลักษณะมันก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ
แต่ความลับหลายอย่างของลูกความบางทีก็ต้องขออนุญาตเขาก่อน
เหมือนผมไม่ขออนุญาตคุณแม่นี่ก็โดนเลย
อีกหนึ่งประเด็นที่ไปออกรายการต่างแล้วบางครั้งเนี่ย
คุณกฤษณะอาจจะพูดข้อมูลเกี่ยวกับคดีอาจจะทำให้ส่งผลเสียกับคดี
อันนี้ก็คุณแม่ก็ไม่ค่อยโอเคเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปเปรียบเทียบมวยระหว่างคุณกฤษณะกับทนายเดชาเนี่ย
ทนายเดชาเป็นทนายว่าความมา สามสิบหก ปี
ทนายกฤษณะเนี่ยเพิ่งว่าความได้สองปี
นี่ก็เข้าใจในกรณีที่คุณแม่มีการปรับเปลี่ยนเหมือนกัน
ทีนี้สรุปให้คุณผู้ชมเห็นชัดแบบนี้
สำหรับหน้าที่ของทนายกฤษณะมีอะไรบ้าง
ช่วยทนายเดชาทำงานภายในออฟฟิศก็คือเรื่องของเอกสารต่าง

หน้าที่ใหม่ทนายกฤษณะค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมตอนที่ทนายกฤษณะเนี่ย
ก็พยายามที่จะอธิบายชุดความคิดของเขาให้กับสื่อได้ฟัง

จังหวะนี้ค่ะเริ่มแล้วเริ่มมีการสะอื้นแล้ว
จ้าตัวบอกว่าที่สะอื้นเนี่ยผมไม่ได้เสียใจนะครับ
ที่โดนลดบทบาทหรือว่าโดนพักงานนะคะ

คือตั้งแต่เข้ามาทำคดีคุณแตงโมเนี่ย

แฟนคลับมาให้กำลังใจสิ่งที่มันเป็นอดีตของผม
แล้วก็พี่นักข่าวก็ให้กำลังใจ
ให้พื้นที่ข่าวผมรู้สึกดีใจ

ผมไม่ได้เสียใจนะครับ
ผมดีใจที่มีคนรักผม

เป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้

อืมทนายเดชานอกจากเป็นทนายความแล้วยังเป็นผู้กำกับด้วย

ไม่เป็นไรนะคุณกฤษณะนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับคุณกฤษณะแล้วกันเนอะ ก็น่าจะมี

ใช่แล้วคุณกฤษณะบอกว่าหลังจากนี้ไป
ถ้าเกิดว่าผ่านพ้นคดีคุณแตงโมไปแล้วเนี่ยนะคะ

ไม่ต้องให้เงินผมแต่ของาน

ของานถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องของคดีความ

ได้งานอยากพิสูจน์ความสามารถตัวเอง
คดีจีรังฟันแทงก็ว่าความมาหมดแล้ว

เป็นทนายความอย่างเป็นทางการเนอะนะฮะ

ถ้าย้อนดูย้อนดูเหตุผลที่คุณแม่พนิดาบอกว่า
หนึ่งในข้อที่ไม่ค่อยโอเคกับทนายกฤษณะเท่าไหร่ก็คือ
เรื่องการไปพูดคุยกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่

แต่หลังจากนี้น่าจะตรงตามเจตนารมณ์คุณแม่แล้ว
เพราะว่าทนายเดชาน่าจะเข้ากับตำรวจได้ดีเลย

ใช่บอกให้กำลังใจตำรวจอย่าไปต่อว่าตำรวจ
ถ้าเกิดว่าต่อว่าตำรวจแล้วตำรวจหมดกำลังใจ
จะทำไงอะใช่ไหมคะ

คุณเต้ครับคุณเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์
ระหว่างที่เขาไปหาหลักฐานอื่นอยู่
ไปหาภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่
ได้ข่าวมาว่าอ้าวทนายกฤษณะโดนเปลี่ยนตัวทนายแล้ว
จ้างซะเลย จะให้มาเป็นที่ปรึกษา
ทางด้านกฎหมายของพรรคไทยศิวิไลพรรคของพี่เต้นั่นเอง
ได้จ๊อปใหม่แล้วได้จ๊อบ ได้จ๊อบใหม่แล้วนะทนายกฤษณะเออแล้วก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบ
หาหลักฐานหาความจริงพูดความจริงของคดีน้องแตงโม
ต่อไปจนกว่าคดีจะสิ้นสุดครับ
นี่คือขอบเขตการทำงานที่พี่เต้คาดหวังจากทนายกฤษณะนะฮะ
แต่ทีนี้ก็อยากรู้เหมือนกันแล้วทนายกฤษณะว่าไงเนี่ย จะรับงานนี้ไหม อืม
ทีมข่าวสอบถามครับสอบถามไปยังทนายกฤษณะว่า
คุณกฤษณะคุณรับงานพี่เต้ไหม
ทนายกฤษณะตอบว่ามีการพูดคุยกันแล้ว
และตอบรับเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลด้านกฎหมายแล้วครับ
ก็คือจะคอยหาความจริงเกี่ยวกับคดีคุณแตงโม
แต่ทนายกฤษณะบอกว่ายังไม่ได้พูดคุยถึงรายละเอียดการจ้างงานนะครับ
โอ้โหนี่ โดนปลดโดนเปลี่ยนออกไปไม่ใช่โดนปลดโดนเปลี่ยน

แต่แม่ไม่ปลื้มนะพี่เต้เขาก็ไวนะ
เห็นล่าสุดไปคุยขยะหาสถานเพิ่มเติมด้วยใช่ไหม